การประดิษฐ์นะครับอยู่ในหมู่บ้านเยอะนะครับ
ก็เลยมีในกลุ่มแม่บ้านเขาสร้างการนำขยะมาสร้างรายได้นะครับ
ทำเงินนะครับสร้างวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ
โมบายแบบนี้นะครับเป็นน้ำอัดลมเป็นขวดต่างนะครับ
อันนี้ก็คือผลิตเป็นโมบายนะครับ
สร้างสีสันสวยงามแล้วก็สร้างรายได้ด้วยครับผม

หลากหลายรูปแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ
เกิดจากไอเดียและฝีมือของนางสาวสุรินบุญส่งศรี
อายุห้าสิบปีชาวอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ซึ่งนำวัสดุเหลือใช้อย่างขวดน้ำอัดลมพลาสติกนี่นะฮะ

แล้วก็ทำไปขายเพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวด้วยนะครับผม
เธอเล่าว่าไม่ได้ทำงานประจำเป็นเพียงแม่บ้าน
ดูแลสามีที่ทำงานเป็นลูกจ้างเทศบาลเมืองอ่างทอง
เมื่อเธอว่างเว้นจากงานบ้านแล้วก็เกิดปิ๊งไอเดียล่ะครับ
เห็นขวดน้ำอารมณ์พลาสติกก็ไม่รู้ทำไงเอ๊ะ

เกิดไอเดียนะครับนำมาล้างทำความสะอาด
แล้วตัดเป็นชิ้นให้เป็นรูปร่างต่าง
เช่นรูปสัตว์อย่างปลาเป็ดไก่
หรือตัดไปเป็นรูปดอกไม้และรูปหัวใจ

แต้มเติมตาเติมหน้าซะหน่อยนะ ก็เป็นสัตว์ที่น่ารักแล้วนะครับ ไอเดียนี่สำคัญเลยเนาะ
ไก่บ้านรอ ศูนย์เก้าห้าสามสามเก้าห้าศูนย์หกเก้าโมบาย
ขวดน้ำอัดลม ก็อย่างที่บอกนะครับ
เจ้าของไอเดียบอกว่าโอ้โห

ดวงตาเราเห็นแล้วมองแล้วเอาขวด
มาทำได้หลายสีนะครับเอามาผสมผสานกันนะครับ

บางชิ้นราคาห้าสิบบาท

ซึ่งมีหลากหลายรูปแบบให้เลือกซื้อ

ขยันทำมาหากินก็สามารถสั่งซื้อได้ที่
ไก่บ้านรอ บ้านเลขหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ครับ

ครับผม หลากหลายไอเดียหลากหลายความคิดเลยนะครับ เก่งเก่งเก่งเก่ง